ท่านผู้ชมครับล่าสุดคุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
วันนี้หลังจากที่มีการแถลงข่าวของกระติกผู้จัดการ
แล้วก็แซนที่อยู่ในเรือด้วย คุณแอนนาได้โพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่าแอนนาจะไม่หยุดการเรียกร้องความยุติธรรมอย่างแน่นอนเรื่องของคดีให้ตำรวจได้ทำงานต่อไป รายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดขอเล่าให้ตำรวจฟังก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาบอกทุกคน แล้วก็บอกว่าแอนนากับโมเรามีอะไรมากมายตลอดสิบเจ็ดปีที่เกื้อกูลกันมาตลอด
เราภาคภูมิใจในกันและกันและเราไม่เคยทิ้งกันสักวันตลอดระยะเวลาที่คบกันมา
ถึงโมจะจากไปเพื่อนฮิปโปโมอามีนาอุ้ยหรือว่าเบิร์ตแฟนโม
เราก็ยังสัญญาว่าจะทำอะไรเพื่อระลึกถึงโม
การจัดพิธีศพคือสิ่งที่เรากำลังช่วยกันในตอนนี้ นอกจากคุณแม่ขอให้เชื่อเถิดว่าเพื่อน
ก็รู้สึกเสียใจมากไม่แพ้กัน ตลอดสามวันที่ผ่านมาแทบไม่ได้นอน
ภาพมันวนในสมองตลอดเวลา คุณแอนนาบอกว่าเชื่อว่าตอนนี้เรื่องคดีตำรวจไม่ทิ้งแน่
เพราะนี่คือเคสระดับประเทศแต่ก็อยากให้เห็นใจครอบครัวเพื่อนหรือคนใกล้ชิด
ทุกคนสภาพจิตใจบอบช้ำมากกับการสูญเสีย
โมไม่เคยทอดทิ้งความรู้สึกเพื่อนและเพื่อนอย่างเรา
ก็จะไม่ทิ้งโมแม้ไม่มีโมแล้วในวันนี้ก็ตาม
คือเราโทรไปหาคุณแอนนานะฮะคุณแอนนาบอกว่าตอนนี้ไม่ขอสัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดีแล้วจริง
อยากจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ เราก็ถามว่าเอาแล้วที่กระติกแถลงวันนี้เนี่ยคุณแอนนาฟังแล้วเป็นยังไง
คุณแอนนาบอกว่าก็คล้ายกับที่เล่าให้เธอฟังเมื่อคืนนั่นแหละ
เราก็ถามว่าอ้าวแล้วไปลบโพสต์นั้นทิ้งทำไมเห็นตอนนั้นบอกว่าที่โพสต์ไว้ว่าได้เคลียร์กับกติกแล้ว
เคลียร์กับกระติกแล้วกระติกเองเล่าทุกอย่างให้ฟังหมดกระติกเองก็เสียใจเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้เป็นโพสต์เมื่อวานนะฮะ ก่อนที่กติกจะแถลงข่าววันนี้ อ้าวแล้วทำไมลบโพสต์นี้ไป ใช่ค่ะ อืม
คุณแอนนาบอกว่าก็ไม่อยากให้มีคอมเมนต์ต่าง มันก็จะโยงใยไปถึงเพื่อนรักคุณแตงโม
ก็ไม่อยากให้มันมีคอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์อะไรแบบนี้ ตัดสินใจลบไป
ตอนนี้สิ่งที่อยากจะตั้งใจทำที่สุดก็คือจัดงานศพให้กับแตงโมสามวัน
เพื่อให้เพื่อนไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ล่าสุดมีคนขอเข้ามาช่วยมากมาย
รวมถึงพี่เอสุภาชัยด้วยนะครับที่ขอเป็นเจ้าภาพงานศพให้กับคุณแตงโมตลอดทั้งสามวันเลย
นี่พี่เอนะฮะตอนที่เพิ่งมีงานวันคล้ายวันเกิดไม่นานที่ผ่านมาคุณตังโมเพิ่งไปหา
ใช่ไปสวัสดีวันเกิดพี่เอแล้วก็เป็นวันที่พี่เอประกาศเหมือนกับยกหนี้ให้คุณแตงโม
ใช่ นี่ตอนนั้นน่ะนี่พี่เอก็จะมาเป็นคนที่จัดงานศพเป็นเจ้าภาพงานศพให้คุณแตงโมทั้งสามวันเลย อืมนี่ค่ะ
คือพี่เอบอกดูแลกันนะลูกนะใช้คำนี้นะคะเอาคุณผู้ชมส่วน